พี่เบิร์ดนครพี่บอลสวัสดี
ตอนนี้ขับวินมอเตอร์ไซค์เนี่ยพี่นะงานอดิเรกแล้วตอนนี้พี่เป็นผู้กำกับแล้ว
พี่ไม่อยากดังเหรอ ไม่อยากเป็นดารากันบ้างเหรอ

ใครอยากเป็นดารา test ทีละคน ได้ได้
อัครมหาเศรษฐีเขามาทำไม

ค่ะอุปกรณ์เสริมสวย

แต่ว่าอุปกรณ์เสริมสวยก็ไม่รู้ว่าจะมีอะไรบ้างเนอะแต่ปกติแล้วทำเองไหมคะหรือว่าไปทำที่ร้าน ทำเอง
เกือบทุกอย่างค่ะ ครบค่ะ ครบ มีหน้าเราถึงสวยอย่างนี้
เดี๋ยวดูสิคะว่าอุปกรณ์เสริมสวยที่เรามีนะคะ

และคุณหญิงจะรู้ไหมว่าอะไรถูกที่สุด

นี่คืออุปกรณ์เสริมสวยค่ะ
ทั้งห้าแบบห้าชนิดห้าสไตล์

ยี่ห้อเดียวกันหมดเลยนะคะ

เป็นปัตเตอร์เลียนแบบไร้สายค่ะ
ใช้งานง่ายแค่ชาร์จไฟก็ใช้ได้เลย

ไดร์เป่าผมค่ะกำลังไฟสองร้อยวัตต์ค่ะ

ที่กันคิ้วใช้งานง่ายพกพาสะดวกนะคะ

อันที่สี่ค่ะเครื่องหนีบผมค่ะ

ผู้หญิงทุกคนต้องมีมั่นใจว่าอย่างนั้นนะคะ
และอันสุดท้ายเลยค่ะเป็นรัวม้วนผมนะคะ

มั่นใจเหลือเกินว่าจะต้องรู้แน่ๆเลย

ตัวนี้ไม่เคยรู้ราคาเลยไม่เคยใช้อะค่ะ นะ
เป็นแบบม้วนแกนม้วนลอนอันนี้ก็เพิ่งเคยเห็นเหมือนกัน

ปัตเตอร์เลียนนี่บางบ้านก็มีบางบ้านก็ไม่มี

มีเวลาให้คุณหญิงหกสิบวินาทีค่ะ
หาให้เจอค่ะว่าอะไรถูกที่สุด

โบนัสสามหมื่นบาทรอคุณหนิงอยู่ค่ะ

ตุกตุกตุกตุก ไม่เปลี่ยนละ

ไม่รู้ว่าตรงใจคุณผู้ชมหรือเปล่านะคะมาดูกันค่ะ
ว่าอะไรจะถูกที่สุด

ที่กันคิ้วค่ะที่คุณหญิงเลือกให้มาอยู่

ไร้สายราคาอยู่ที่

ปกติใบมิดโกนห้าบาทสามบาทเอง

เริ่มต้นนะคะราคาตั้งต้นอยู่ที่

ว่าปัตเตอร์เลียนจะแพงกว่า หนึ่งพันสองร้อย บาทหรือเปล่า
และราคาปัตเตอร์เลียนอยู่ที่

โอ้ยไม่น่าเชื่อค่ะ
แต่ว่าราคาขึ้นมาค่ะปัตเตอร์เลียนแพงกว่าที่กันคิ้ว

ว้าวต้องมาลุ้นกันที่ราคาไดร์เป่าผมค่ะ
ว่าจะแพงกว่า สองพันหกร้อย หรือเปล่า
มาดูกันค่ะว่าไรเป่าผมจะแพงกว่า สองพันหกร้อย บาทหรือเปล่า

โอ้
ไดรนะคะถูกกว่าปัตเตอร์เลียนแบบไร้สายค่ะ
ข้อนี้ไม่ได้เงินไปนะคะ
และอดลุ้นรับโบนัสแล้วเป็นที่เรียบร้อย
แต่เรายังมีโอกาสสะสมนะคะกับสินค้าชิ้นต่อไป
ขอให้แพงกว่า สองพันหกร้อย ก็แล้วกัน

จะต้องแพงกว่า สองพันหกร้อย แล้วกันคุณหนิง

และราคาที่หนีบผมอยู่ที่

ว้าวคุณอิงคะ รับเพิ่มไปอีก ห้าพัน บาทค่ะ
ตอนนี้สะสมไปแล้ว หนึ่งหมื่น บาท

มาลุ้นกันค่ะว่าที่ม้วนโรแบบไฟฟ้าและไร้สายจะแพงกว่า สี่พันห้าร้อย หรือเปล่า
และโรม้วนผมแบบไร้สายอยู่ที่
ถ้าแพงกว่าค่ะจะสะสมเพิ่มอีก ห้าพัน บาทค่ะและราคาอยู่ที่
ม ข้อนี้ไม่สามารถสะสมไปได้ค่ะ
เรามาดูเฉลยการเรียงลำดับราคาที่ถูกต้องกันสักหน่อยดีกว่า
อุปกรณ์เสริมสวยที่ราคาต่ำที่สุดในห้าชิ้นนี้ก็คือ
เครื่องตกแต่งขนคิ้วราคา หนึ่งพันสองร้อย บาท
และชิ้นที่ราคาสูงที่สุดคือ
เครื่องหนีบผมราคา สี่พันห้าร้อย บาทนั่นเอง

อย่างที่บอกกับพี่เป๊กไม่เคยใช้ตัวโล
ก็เลยไม่รู้ราคาแต่รู้ว่าตัวเครื่องรีดเนี่ยแพง
ที่หนีบผมเนาะที่หนีบผมแพง น้องหนิงไม่เคยใช้ตัวตัวโลมไฟฟ้าไง
อันนี้ผิดไปแบบสลับไปผิดไปนิดเดียวเองอะ

พลาดไปนิดเดียวเองวันนี้สะสมไปไม่น้อยเลยค่ะ
คุณหญิงสะสมไปหนึ่งหมื่นบาท
คุณหนิงเรียงลำดับถูกสองตำแหน่ง
รับเงินรางวัลกลับบ้านไป หนึ่งหมื่น บาท
และเมื่อคนเก่าไปคนใหม่ก็ต้องมา
ผู้เข้าแข่งขันด้วนราคาคนต่อไปจะเป็นใคร
พร้อมกับซิตคอมสุดฮาพักสักครู่เดียว
พอดีพาเสียตีก็ไปหาคาเฟ่เที่ยว
เฮ้ยพี่ วันนี้ผมยังไม่รับออดิชั่นตลก

ถ้าใครอยากขี่รถจะบ้าหรืออะไรเนี่ย